ร้านอาหารอร่อยกับวิวดี

ชลบุรี เดินทางไปที่นั่น ชลบุรี

แล้วที่นี่ร้านนี้บอกเลยว่าอาหารอร่อยและบรรยากาศดีสุดๆเฮ้ย
อยากติดตามแล้วว่าดีขนาดไหน
ไปกันเลยในช่วงของตลอดกิน ตลอด กิน
ตลอดกินวันนี้นะครับเรายังอยู่ที่บางแสนจังหวัดชนบุรีครับ

อยู่คู่กับชายหาดบางแสนมานานหลายสิบปี

ชื่อว่าร้านปาการัง
วันนี้เดี๋ยวจะไปกินกันไปพร้อมกับรถคู่ใจคันนี้ของผมนะครับ
รถยนต์คู่ใจที่ตอบโจทย์คนยุคใหม่ด้วยฟังก์ชัน
ระบบช่วยเตือนขณะถอยหลังเมื่อรถวิ่งผ่าน
ในจุดอับสายตาขณะคุณถอยหลัง
ระบบจะส่งสัญญาณเตือนที่กระจกมองข้าง
เพิ่มความมั่นใจและความปลอดภัยสำหรับนักขับมือใหม่เลยทีเดียวล่ะครับ
อย่าช้าเลยไปกินกันดีกว่าครับ
เดินทางมาถึงแล้วนะครับกับร้านเรือนปาการัง
แค่มองจากหน้าร้านเข้าไปข้างในยังเห็นวิวที่สวยงามเลย

นี่ไงโอ้ยสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ

เห็นบอกว่าเป็นระดับตำนานของที่บางแสนจังหวัดชนบุรี
ใช่ครับด้วยอายุของร้านเนี่ยครับมากกว่า สามสิบห้า ปีครับ
แล้วก็ถือว่าตอนนี้เป็นอันดับต้นๆนะครับของชลบุรีแล้วก็ของบางแสนเลยครับ

ถูกต้องครับเตรียมไว้แล้วที่โต๊ะครับทำใหม่ๆสดๆเลยครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมและคุณดรีมเนี่ยก็นั่งอยู่ตรงนี้พร้อมกับอาหารที่วางเรียงรายน่ากินน่าทานมาก

ได้ครับสำหรับจานที่หนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นหมึกผัดไข่เค็มครับ
ของเราต่างจากที่อื่นตรงที่เราใช้ตัวไข่แดงนะครับอย่างเดียวเลยมันจะให้ความรู้สึกแบบหวานแล้วก็มันด้วยครับ
แล้วปลาหมึกอะครับปลาหมึกนี่เราคัดสรรยังไง
ครับมันเป็นหมึกใหม่ๆครับสดใหม่ๆที่ขึ้นมาจากทะเลในทุกวันครับ
โดยเฉพาะของที่เราใช้นะครับ ส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นของจากทางบางแสนเอง แล้วก็จากในชลบุรีเอง ก็คือเรียกว่าขึ้นจากเรือก็มาถึงร้านเราเลยครับ
อดใจไม่ไหวจริงตักขึ้นมาก่อนเลย
ชิ้นเล็กเราไม่ใช้ครับเราใช้ชิ้นใหญ่ให้อร่อยเต็มปากเต็มคำไปเลยครับ
ฉ่ำเลยกินแล้ว
รสชาติมันดีมากๆ คือผมจะบอกตรงๆเลยนะว่าเมนูนี้เนี่ยเอาจริงๆแทบทุกร้านที่เป็นซีฟู้ดมีหมด แต่ที่เนี่ยมีความแตกต่างอย่างที่คุณดรีมบอก มันไม่เค็มก็ไม่ได้เอาไข่ขาวใส่ลงไป

กับไข่เค็มอย่างเดียวให้มันเป็นซอสที่เข้ากันกับตัวเนื้อปลาหมึกแล้วผมชอบปลาหมึกเขามากเขาบั้งมาได้สวยจริง ๆมันทำให้ตัวซอสที่เขาผัดเนี่ยมันซึมเข้าไปในเนื้อปลาหมึกจริงๆ ครับ

ยิ่งทานกับข้าวสวยร้อนยิ่งอร่อยครับ

เมนูต่อไปกินปลาบ้างดีกว่า
ครับ อันนี้ก็คือเป็นแกงป่าปลาเห็ดโคนครับ ความพิเศษของเมนูนี้นะครับก็คือตัวพริกแกงครับ คือพริกแกงของเราเนี่ยเราทำเองครับ เราไม่ได้เป็นพริกแกงที่ไปซื้อมาจากตลาดเลย เราก็มีสูตรลับของเราที่มากกว่า สามสิบ ปี ถ้าคนที่ชอบในเรื่องของอาหารที่รสจัดนะครับ แนะนำเมนูนี้เลย ของร้านเราก็คือจะไม่มีก้างครับ แกะเอาแต่ตัวเนื้ออย่างเดียวเลยครับมาให้

ผัดกับต้นหอมครับ เมนูนี้อาจจะทานยากนิดนึงก็คือต้องใช้มงใช้มือนะแต่ไม่เป็นไรคุณผู้ชมเพื่อคุณผู้ชมแล้วผมยอมเปื้อนจะทานแล้วนะเป็นเมนูที่พอมาวางไว้บนโต๊ะอย่างหนึ่งมันหอม

จริงแล้วคนชนบุรีคนบางแสนคนหนองมนต์เนี่ย
ก็จะกินแบบชอบลักษณะของอาหารที่ออกหวานนิดนึง
ดังนั้นเองมันก็เลยจะเป็นปลากระพงทอดราดพริกสดครับ

เด็กก็กินได้ครับผู้ใหญ่ก็กินดีครับ
เนี่ยคุณผู้ชมบรรยากาศเขาก็ดีอาหารเขาก็อร่อย

ผมดูในเมนูเขาแล้วอย่างหนา

บอกว่าร้านเราเป็นร้านเดียวที่ยื่นไปในทะเล
เพราะฉะนั้นในจุดต่างที่มันอยู่ริมทะเล

ใช่ครับก็ถือว่าเป็นวิวที่ดูพระอาทิตย์ตกสวยที่สุด
เป็นเหมือนกับสิ้นสุดตรงเขตของหาดบางแสนนะครับ

ก็จะเป็นที่ตั้งของร้านเราอยู่ใกล้กับเขาสามมุกครับ

หรือว่าชมวิวทะเลตรงนี้เราเรียกว่าแหลมแท่นก็ได้ครับ
หรือว่าจะดูวิวของเรือชาวประมง
ที่ทุกวันนี้ยังขึ้นอยู่ข้างร้านเราก็ได้ครับ
ก็วิวเขาดีอาหารเขาก็อร่อยแบบนี้
จะไหวเหรอบอกเขาไปที่ราคาเท่าไหร่ครับ
ปลากระพงเราขายอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น
แล้วอย่างปลาหมึกผัดไข่เค็มนี่ราคาเท่าไหร่ฮะ

แกงป่าปลาเห็ดโคนครับ สองร้อยสี่สิบ บาทครับ

ราคาจริงในทุกจานนะครับ
ต้องบอกเลยนะครับว่าแต่ละเมนูที่นี่นะ อร่อยจริง จนต้องยกนิ้วให้เลยล่ะครับ และสำหรับใครที่จะเดินทางมาที่ร้านเรือปะการังแห่งนี้ ก็ไม่ยากนะครับ ร้านอยู่ระหว่างแหลมแท่น
กับทางที่จะไปเขาสามมุก
ขับรถตรงไปเรียบชายหาดสักพัก
ก็จะเจอร้านอยู่ทางซ้ายมือเลยล่ะครับ
เรียกได้ว่าสะดวกหาง่ายไม่หลงแน่นอน

เราขอมอบให้เลยกับผ้ากันเปื้อน

ผมจะพาไปที่ไหนติดตามกันให้ได้นะ
จะไปพร้อมกับรถคู่ใจของผม
อร์นิวอีซูซูดีแมคไทยแลนเดอร์

อร่อยจริงเด็ดมาก
เป็นการไปบางแสนที่แสนจะติดใจ

ฉันชอบกินปลาหมึกผัดไข่เค็มมากเลยนะ
เป็นเมนูยอดฮิตที่ทุกเมนู

ก็พูดเป็นประจำไม่รู้จะพูดทำไมแล้วเนี่ย
ใครมีโอกาสก็แวะเวียนไปลองชิมกันได้นะคุณผู้ชม